วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมวันนี้วันเสาร์
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะเป็นเรื่องฮอตระดับวงการ ค่ะคุณ
ไปติดตามข่าวนี้ดิฉันไม่ต้องพูดชื่อข่าวแล้วนะคะ

คุณเจนี่ ค่ะคุณ
คือไม่ต้องพูดข่าวก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะคะ

เจนี่เทียนโพสุวรรณกับวุ้นเส้นวิริธิภา
ต่างฝ่ายก็ต่างออกมาเผยใจถึงความรู้สึกปมมิตรภาพร้าวรานนะคะ
วันนี้ก็พาคุณผู้ชมไปย้อนกลับประมวลเรื่องราวกันอีกครั้งดีกว่า
ร้อนแรงสุดเลยนะคะนี่แหละเจนนี่เทียนโพสุวรรณประกาศชัดต่อหน้าสื่อว่า
ฉากความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัย
โดยไม่เผยถึงสาเหตุของการเลิกรานะคะว่าเป็นเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย
หันไปปลูกต้นรักต้นใหม่กับไฮโซสาวนักธุรกิจ

เพียงแค่ว่าที่ต้องออกมาพูดชัดเจนในครั้งนี้เนี่ย
ก็เพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นค่ะ
พร้อมบอกด้วยนะคะหากว่ามีรักครั้งใหม่
ขอคนที่จริงใจแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษกับเธอจริง
ตอบแบบนี้ก็มีร้อนหนาวเหมือนกันนะคะ

แต่ก็ยังไม่เท่าเรื่องที่เจนนี่ค่ะ
เขาใช้พื้นที่สื่อในวันเปิดตัวน้ำหอมวันถัดมา
เพื่อนรักแก๊งนางฟ้าอย่างวุ้นเส้นวิริธิภา

ที่ทำให้มิตรภาพอันแสนยาวนานนั้นต้องแตกร้าว
แต่ว่างานนี้ก็ไม่ยากเกินฝีมือชาวเน็ตนะคะ

จนพบคำตอบที่ว่าน่าจะเกี่ยวพันกับ

ก็เป็นเพื่อนกับคุณวุ้นเส้นเช่นเดียวกัน
ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้เจนี่ช้ำหนัก
ถึงกับตั้งคำถามสุดเจ็บว่า
วุ้นเส้นเห็นเธอเป็นเพื่อนหรือเปล่าค่ะ

แต่เจนไม่แน่ใจว่าวุ้นคิดกับเจนเป็นเพื่อนหรือเปล่า
สั้นได้ใจความเจ็บร้าวฉานกันทั้งวง

ก็เอ็นไปทางโจมตีวุ้นเส้นนะคะ
ทำให้ในวันรุ่งขึ้นวันที่วุ้นเส้น

ก็ต้องขอชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนกัน

ไม่ได้เป็นคนแนะนำให้กึ้งเฉลิมชัย
ไปรู้จักกับเพื่อนสาวนักธุรกิจนอกวงการ

จนกระทั่งทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์

ต้องเลิกรากันไปกับไฮโซหนุ่มอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งเธอเองก็รู้สึกเสียใจกับเรื่องราว

พร้อมกับตัดเพาะด้วยน้ำตาคลอเบา
ว่าตัวเองเป็นเพียงแค่แพ้รับบาปก็เท่านั้นค่ะ

ทุกคนมาว่าเราทุกคนมาแบบลงที่เราคนเดียว

แล้ววุ้นก็อยากให้เพื่อนวุ้นมีความสุข
คืออย่างที่ได้ฟังสัมภาษณ์กันไปก่อนหน้านี้นะคะ
เส้นก็บอกเองไปแล้วว่าตอนนั้นก็อยากจะเคลียร์ให้เหมือนกัน
แต่ว่าผู้ชายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเคลียร์กันเอง
ก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละช่วงจังหวะเวลาพอดิบพอดี
ก็ไม่ได้ไปบอกให้กับเจนนี่ได้ทราบ
ก็เลยเกิดอาการน้อยอกน้อยใจกัน

ที่สอกเขาจะเป็นเพื่อนร้างตอนนี้
มหากราบดราม่าสตอรี่เรื่องนี้

ไฮโซจิ๊บสวนีก็ถูกชาวเน็ต

พุ่งเข้าไปคอมเมนต์โจมตีในอินสตราแกรม

เจ้าตัวต้องตั้งไพรเวทกันเลยทีเดียว

มาไปโทษผู้หญิงจะไปโทษวุ้นเส้นโทษเจนนี่โทษจิ๊บ
ไม่ได้ต้องโทษผู้ชาย

คุณแอนอลิชาค่ะหนึ่งในสมา

ประกาศลั่นเลยว่าปัญหาเรื่องนี้
อยู่ที่ผู้ชายเลว

พร้อมทั้งขู่ทิ้งท้ายด้วยว่าอย่าให้เจอนะอืม
ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า
บิว เสียความรู้สึกแทนเพื่อนไหมคะ?

อืม จัดการ ทำอะไรดี อุ้ย เดินเข้าไป เคลียร์ ไป

แฮสแท็กทีมแม่แอนกันเป็นแถวเลย
เพราะบอกเลยว่าแม่ม้าตัวจริง
ต้องบอกเลยว่าเธอเป็นคนเอาจริงเอาจัง

ถ้าเจอเนี่ยอาจจะมีเคลียร์ จะขอเคลียร์เฉย
ไม่ใช่อะไรว่าเออทำไมทำแบบนั้นนะคะ
แต่ตอนนี้กระแสชาวเน็ตค่ะคุณโอ๊ย

ไปขุดคุยนะเรื่องราวเก่า
รูปภาพวันวาเลนไทย

ตามถึงขั้นว่าเอ้ยไอ้สองแสนนั่นน่ะ

ใครเนี่ยกดไลค์หรือเปล่าสรุปว่าคุณกึ้งก็ไม่ได้กดไลค์

รอดูกันต่อไปแต่ว่าเพื่อนในบรรดาแก๊งนางฟ้า

ให้ทั้งเจนนี่แล้วก็คู่กรณี
ต่างที่เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะคะ

นี่ก็บอกเองว่าอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคต

แต่ว่าเอาล่ะเมื่อผู้ชายมันไม่ดี

ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปเชื่อว่าปัญหานี้
เคลียร์กันได้นะคะให้กำลังใจนะคะ

ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็เป็นเรื่องความคิดเห็น

อันนี้ไม่ขอยุ่งอันนี้เล่าตามหน้าที่